ดูเรื่องหลอนในสวนยางกันบ้างนะครับ
โรงศพซึ่งเป็นโรงแก้วทำไมไปตั้งอยู่ในสวนยาง
และมองเข้าไปก็เห็นเหมือนมีศพของพระอยู่ภายในโลงเลยนะฮะ
ใครเป็นคนเอามาตั้งและในนั้นเป็นศพจริงหรือเปล่า

ใช่ถ้าเกิดว่าดิฉันเห็นดิฉันก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ
ไม่กล้าเข้าไปพิสูจน์แต่นี่ชาวบ้านเขายังกล้าเข้าไปพิสูจน์นะ
กลางวันแบบนี้ทีมข่าวก็กล้านะ
แต่ถ้าชาวบ้านบอกทีมข่าวมากลางคืน
สักทุ่มสองทุ่มนี้ก็ไม่เอาแล้วนะ
สักสี่ห้าทุ่มเราก็ไม่กล้าไปแล้วเหมือนกัน
กลัวนะฮะนี่เป็นโรงแก้วภายในโรงแก้วเนี่ย
คล้ายกับมีศพของพระห่มจีวรคลุมล่าง

ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
โดยโรงศพตั้งอยู่ภายในวัดสายใหญ่หมู่๔
ตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นายสุธิพรคำทองอายุสี่สิบปี
ชาวบ้านที่ไปพบโรงศพดังกล่าวบอกว่า
ระหว่างที่เขาเดินทางเข้าไปตัดไม้ยางพาราที่สวนยาง
ติดกับหลังวัดปรากฏว่าต้องพังงะแล้วฮะ

มันเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างวัดกับสวนยางไงคุณ
ชาวบ้านไปตัดในสวนยางก็ต้องเจอโรงศพนี้ก่อน
ทีนี้ครับชาวบ้านเจอปุ๊บ
ชวนเพื่อนบ้านเข้ามาดูโรงศพใกล้เลย
เห็นจากข้างนอกเห็นว่าเป็นใสแล้วใช่ไหม
แต่อยากจะรู้ข้างในเป็นศพพระจริงหรือเปล่า

แทนตื่นเต้นไหมคุณ เป็นหมอนข้างห่มจีวรพระ ตื่นเต้นค่ะ
ส่วนเท้าที่โผล่ออกมาจากผ้าคลุมเป็นโฟมที่แกะเป็นรูปเหมือนเท้าของคน
แล้วก็ย้อมสีดำตรงเท้าเนี่ยน่ากลัวนะ

ดิฉันก็สังเกตตรงเท้าว่าเอ๊ะเป็นศพพระหรือเปล่าก็มาดูรองเท้า
แล้วเหมือนศพแห้งแล้วไงคุณ
ผิวดำแล้วนะฮะผิวหนังเนี่ยดำคล้ำแล้วนะฮะ
ก็เลยเป็นเท้าโผล่ออกมาสรุปแล้วไม่ใช่นะครับ
สอบถามพระในวัดนะพระในวัดท่านก็บอกว่า
การที่วัดนำโลงศพแล้วก็บรรจุหมอนข้าง
แล้วก็คลุมจีวรให้คล้ายกับพระสงฆ์นำมาวางไว้หลังวัด
เพื่อจะหลอกกลุ่มวัยรุ่นที่มักเข้ามาจับกลุ่มมั่วสุมในเวลากลางคืน
เกรงว่ากลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวจะมั่วสุมยาเสพติด
และเกรงว่าทรัพย์สินในวัดจะหายไป
ได้นำโลงศพบรรจุหมอนข้างห่มจีวรพระมาตั้งไว้
ซึ่งตอนนั้นได้ผลเป็นอย่างดีนะเพราะกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว
หายไปไม่กล้ากลับมานั่งมั่วสุมบริเวณนี้อีกเลย
แต่ทีนี้อ้าวชาวบ้านก็รู้แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็คงรู้แล้วล่ะ

ก็เนี่ยไงคุณสืบสกุลอ่านข่าวกลุ่มวัยรุ่นเขาดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
ผมขอโทษด้วยนะ พระ พระของที่วัดครับผมขอโทษด้วยนะ
ทีนี้พระท่านก็ต้องมีกลวิธีมีอุบายใหม่
ในการที่จะมาหลอกกลุ่มวัยรุ่นนี้อีกนะฮะ